นนทบุรีหนึ่งหน้าสพเมือง
นนทบุรีนะคะตอนนี้กลับมาสู่สภาพปกติแล้วค่ะ

สามารถใช้การได้ตามปกติ
เพราะว่านักข่าวเองรวมถึงตัวผู้ชุมนุม
แล้วก็พ่อค้าแม่ขายนั้นนะคะก็ได้เริ่ม ทยอยเดินทางกลับไปบ้างแล้วนะคะ
ซึ่งก่อนหน้าที่จะมีการ ยุติการชุมนุมนะคะก็ได้มีกิจกรรมนะคะ
โดยที่เป็นการเปิดแฟลชมือถือนะคะแล้วก็ร้องเพลงชาติกันไปนะคะ
เป็นทะเลดาวนะคะประกอบเรื่องของเพลงชาติไปก่อนที่ทางแก่นำนะคะ
จะมีการประกาศยุติการชุมนุมไปนั่นเองค่ะ
ซึ่งตลอดการชุมนุมที่ผ่านมาณจุดนี้นะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ
โดยจุดนี้เป็นจุดการรวมตัวนะคะ ที่ย้ายมาจากหน้ากระทรวงสาธารณสุขนะคะ
โดยเดินทางมาถึงที่นี่เนี่ยประมาณเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
เมื่อมาถึงก็ได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยยืนตรึงกำลังอยู่ในพื้นที่
เกตการการชุมนุมนะคะ พอหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีตัวแทนของกลุ่มเครือข่ายคนรุ่นใหม่
นทบุรีนะคะก็ได้มีการอ่านแถลงการเกี่ยวกับการทำงานของผู้กำกับสภอเมืองนนทบุรีค่ะที่ได้มีการแจ้งข้อหามาตราหนึ่งหนึ่งหกนะคะกับผู้ชุมนุมจากการทำ
และขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจออกมาชี้แจงค่ะ
ซึ่งระหว่างการชุมนุมนะคะก็ได้มีการพูดขึ้นปราศัยนะคะ
โดยได้มีการหยิบยกประเด็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำสิทธิต่าง
ในการพูดถึงเรื่องของเรื่องเพศสภาพด้วยค่ะ
ซึ่งหลังจากที่ได้มีการทำกิจกรรมนะคะเรื่องของการเปิดเปิดแฟลชมือถือ
แล้วก็การร้องเพลงชาตินะคะทางผู้ชุมนุมก็ได้มีการประกาศยุติไปนะคะ
พร้อมบอกให้ทุกคนนั้นเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัย
แล้วก็อย่าลืมเก็บขยะด้วยนั่นเองค่ะ
ซึ่งหลังจากที่ผู้ชุมนุมเนี่ยได้มีการเดินทางกลับไปได้ประมาณสิบห้านาที
ก็ทำให้ถนนเส้นนี้เนี่ยนะคะกลับมาใช้งานได้ตามปกติค่ะ
สำหรับเรื่องของการประกาศว่าวันพรุ่งนี้หรือว่าการชุมนุมในครั้งต่อไปนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะ
ทางตัวแทนผู้ชุมนุมค่ะเขาก็บอกว่าให้ติดตามทางเพจนะคะ
คิมิกาพรมพันธ์ใจข่าวเทราทีวีรายงานสดจากนนทบุรีค่ะ
ครับคุณเขมิกาครับพื้นที่นนทบุรีในตอนนี้นะฮะ ครับ ค่ะ
ทีนี้ค่ะพาคุณผู้ชมไปดูที่แยกเกษตรกันหน่อยค่ะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าที่แยกเกษตรเนี่ยได้มีการประกาศยุติการชุมนุมไปแล้ว
แต่ว่ายังมีมวลชนบางส่วนที่ยังคงปักหลักชุมนุมอยู่ที่บริเวณดังกล่าวนะคะ
เนื่องจากว่าหมอทศพรที่ก่อนหน้านี้ถูกออกหมายจับถูกควบคุมตัวไปเพราะว่าไปร่วมชุมนุมเนี่ยค่ะ
ได้รับการปล่อยตัวออกมาแล้วก็ไปที่แยกเกษตรด้วยนะคะ
เราไปติดตามบรรยากาศจากคุณวิมลวันธรรมพักดีนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราที่ยังอยู่ที่แยกเกษตรค่ะ
ตอนนี้การจราจรนั้นกลับมาเปิดให้สัญจรแล้วแต่ว่ายังไม่เต็มรูปแบบนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปดูภาพด้านหลังค่ะซึ่งขณะนี้
เจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครก็กำลังจะเข้ามาเตรียมในการดูแล
ความเรียบร้อยนะคะเพราะว่าหลังจากที่
ผู้ชุมนุมออกจากพื้นที่ไปแล้วก็ต้องมีการเข้ามาเคลียร์พื้นที่ค่ะ
ขณะเดียวกันที่แยกเกษตรตอนนี้สังเกตว่า
มีการสัญจรที่เกือบจะ
เป็นไปตามปกติแล้วนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้
ก็มีมวลชนเข้ามาใช้พื้นที่จำนวนมาก
เคลียร์คนออกจากพื้นที่ใช้เวลากว่าสองชั่วโมง
แต่ว่าการจราจรยังคงมีการติดขัด
เพราะว่ามีรถสะสมอยู่จำนวนมากที่เห็นอยู่ในขณะนี้
ก็เป็นเส้นทางที่มาจากงามวงวาน
่งหน้ามาเกษตรนวมินนะคะจะเห็นว่าหางแถวนั้น
ยังคงยาวต่อเนื่องค่ะส่วนรถที่มาจาก
รัชโยธินนะคะที่จะเลี้ยวซ้าย
ไปทางงามวงวานหรือว่าตรงไป
ทางด้านของบางเขนนะคะตอนนี้รถเข้ามาใช้พื้นที่
สะสมเช่นเดียวกันค่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ
การชุมนุมของกลุ่มราศดรหก๓
เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะคะ
บรรยากาศหลังจากที่แนวร่วมราศดรหกสามได้มีการ
นัดชุมนุมกันที่แยกเกษตรขณะเดียวกัน
การจราจรของแยกเกษตรตั้งแต่เวลาประมาณสิบเจ็ดนาฬิกา
ต่อเนื่องมาจนถึงเวลาประมาณสิบแปดนาฬิกานะคะ
มีการปราศัยโดยแกนนำ
ที่บริเวณจุดนี้สังเกตได้ว่ามี
นายศิรวิทย์เสรีที่วัดหรือว่าจานิว
เป็นแกนนำในการปลาใสนะคะ
ใช้เวลาในการชุมนุมอยู่ที่แยกเกษตรประมาณสามชั่วโมงด้วยกัน
ในเวลาสิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที
ทางแนวร่วมของกลุ่มผู้ชุมนุมแนวร่วมราศดรหกสาม
ก็ประกาศยุติการชุมนุม
ก่อนที่จะแยกย้ายให้มวลชนได้ร่วมกันชูสามนิ้ว

เพื่อให้ผลเอกประยุจันทร์โอชาและคณะลาออก

ให้ปล่อยตัวแกนนำและแนวร่วมที่ถูกจับกลุ่ม
และข้อสุดท้ายก็คือให้รัฐบาลยกเลิกพลกร
ฉุกเฉินในสถานการณ์ร้ายแรงภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โดยที่แยกเกษตรนั้นเราเห็นว่ามีนายศิรวิทย์เสรีที่วัด
หรือว่าจานิวเป็นแก่นำในการปลาใส
แล้วก็มีนายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์หรือว่าหมอทศ
ที่ได้รับการประกันตัวได้เดินทางมาที่สถานที่ชุมนุมหลัก
ก็คือที่แยกเกษตรหลังจากที่มีการประกาศยุติการชุมนุมไปแล้ว
ทำให้มีกลุ่มผู้ชุมนุมจำนวนมากมาขอถ่ายรูป
แล้วก็มีการพูดคุยพร้อมกับชูสามนิ้วเพื่อส่งเสียงไปยังรัฐบาลให้ลาออก
นายแพทย์ทศพรก็บอกว่าเตรียมที่จะเดินทางไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ซึ่งจะมีการปล่อยตัวแกนนำที่ถูกจับกลุ่มไปก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ
สถานการณ์ที่แยกเกษตรในขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการจัดการจราจรให้เป็นไปตามปกตินะคะ
จะเห็นได้ว่ามีการพยายามที่จะนำเอาแบรีเออร์สีส้มเข้ามาจัดการจราจรให้กับทางด้านของตำรวจ
ขณะเดียวกันรถนั้นก็มีการเข้ามาใช้พื้นที่เกือบเต็มพื้นที่แล้วค่ะ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากแยกเกษตรค่ะ